แม่ภาคภูมิใจกับเมย์ที่สามารถทำให้ครอบครัวเราดีขึ้น
แล้วก็การอยู่การกินการอะไรก็เหมือนกับมันดีขึ้นนะคะ
มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เมย์เกิดมาช่วงอายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบ
คือเหมือนกับลำบากมากคืออยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน
อย่างที่เมย์เขาอยากกินอะไรอย่างเงี้ย
เสียงเล็กๆจากหัวใจของคำผันสุวรรณศาลา
มารดาของเมรัชนกอินทนนท์แสดงให้เห็นว่า
ช่วงชีวิตของครอบครัวจนกระทั่งมีวันนี้
ต้องผ่านอุปสรรคทั้งร้อนทั้งหนาว
ล้มแล้วลุกจนกระทั่งชื่อของรัชนกอินทนนท์
ก้าวมาเป็นนักแบดมินตันหมายเลขหนึ่งของไทยในขณะนี้
จากชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง เดินจากบ้านเกิดจังหวัดยโสธรสู่เมืองกรุง
ตามวิถีชีวิตของตัวเอง
ก่อนจะเข้ามาเป็นนักการภารโรงประจำสนามแบดมินตันบ้านทองหยอด
รายได้ในช่วงแรกไม่มากนัก ต้องแบ่งสรรรายได้ด้วยความรอบคอบ
ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของชีวิต เธอยังคงมีลูกสาวที่เป็นเสมือนกำลังใจที่สำคัญ
มีช่วงช่วงอายุเขาประมาณสักสิบขวบสิบเอ็ดขวบ
ช่วงนั้นเขาจะแข่งตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ตามต่างจังหวัดนะคะ
แต่คือเหมือนกับรายได้ ก็แข่งได้แชมป์ก็สี่พันห้าพันอย่างเงี้ย
แต่ก็สามารถว่าให้เมย์เก็บไว้ใช้ส่วนตัวของเมย์
คือแม่ทำงานก็เหมือนกับทำงานมนุษย์เงินเดือน ทำไปกินไปบางทีเดือนหนึ่งชนเดือนเลยค่ะ
แล้วก็เมย์ก็เหมือนกับ คือเขาเป็นคนประหยัดอะบอกได้คำเดียวว่าคนประหยัดมาก คือเขาจะใช้เงินวันละสามสี่สิบบาทต่อวัน
ทำให้เมย์กลายเป็นที่รู้จักของชาวไทยทั้งประเทศภายในเวลาไม่นาน
แม้วันนี้เมย์จะมีทุกอย่างเพียบพร้อม สามารถเลี้ยงดูครอบครัว
พร้อมให้สัญญาจะดูแลครอบครัวให้สบายที่สุด
แต่คุณแม่คำผันกลับยังรักในบทบาทของตัวเอง
แม้ว่าจะเป็นบทบาทเดิมที่ไม่ได้มีสถานะทางสังคมที่สูง
แต่นี่ก็คืออาชีพที่ปลุกปั้นให้มีนักแบดมินตันชื่อรัชนกอินทนนท์ในวันนี้
แม่ก็จะสอนแค่ว่าให้เมย์มีความอดทนแล้วก็ขยัน คืออย่าขี้เกียจ แม่ไม่ได้สอนอะไรเขาเยอะนะคะ คือเหมือนกับให้เขาอดทนอย่างเดียวคือถามว่ากีฬาเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยกันทุกคน แต่เมย์เขาก็บอกบางทีเขาก็มาคุยกับแม่ว่าเมย์เหนื่อยนะอะไรเงี้ยแม่ก็จะบอกว่า ถ้าเหนื่อยแล้ว ชีวิตเมย์ดีขึ้นเมย์ก็ต้องยอม
หนึ่งคนกับการเป็นความหวังของชาติไทยในการคว้าเหรียญโอลิมปิก
และอีกหนึ่งคนยังคงเป็นกำลังใจให้กับน้องเมย์เสมอ
แม้ไม่รู้อนาคตว่าน้องเมย์จะประสบความสำเร็จในเวทีนี้หรือไม่
ท่ามกลางความสำเร็จและผู้คนที่ชื่นชมรอบตัวของเมรัชนก
แต่ในมุมเล็กๆของน้องเมย์ยังคงมีคุณแม่คำผัน
ที่ยังคงอยู่เคียงข้างในทุกยามที่สมหวังและผิดหวัง
ความรักที่ไม่มีวันจางหายของแม่ลูกคู่นี้
จะพาให้ทั้งคู่ก้าวผ่านอุปสรรคและความสำเร็จไปพร้อมๆกัน วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน